ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น่าตกใจไม่แพ้กันค่ะสำหรับพี่เคลลี่ธนพัฒน์คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ใช้ไอจีคนหนึ่งเขาเผยภาพพี่เคลลี่ในขณะที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองอยู่
หลายคนตกใจนึกว่าพี่เคลลี่บวชหรือเปล่าหลังจากที่มีข่าวคราวเรื่องชีวิตคู่ต้องจบลงไปจนต้องโกนผมนุ่งเหลืองห่มเหลืองเข้าวัดหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมเป็นภาษาบาลีมีความหมายว่าที่ใดมีของรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีของรักที่นั่นมีภัย
เมื่อไม่มีของรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มีสู้นะเคลลี่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าค่ะรีบโทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวของพี่เคลลี่
ซึ่งก็ได้รับคำตอบนะคะว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพเก่านานแล้ว
เคลลี่เนี่ยไม่ได้บวชนะคะเป็นภาพที่แฟนของผู้จัดการส่วนตัวพี่เคลลี่
ตั้งใจจะโพสต์ให้กำลังใจก็เท่านั้นเองนะคะ
คือหลายคนก็งงไงเพราะว่า วันสองวันก่อนมีภาพที่พี่เคลลี่เขาถ่ายรูปในวัด
แล้วประจวบเหมาะกับมีภาพนี้ค่ะเป็นภาพบวชออกมาแบบนี้
หลายคนก็เลยเข้าไปอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่
เลิกรากันไปด้วยเผื่อแบบจะเยียวยาจิตใจอะไรอย่างนี้นะ

นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะคะ